ครศรีธรรมราชไปดูหน่อย
คนร้ายเอาครีมมาตัดสายสื่อสาร
แล้วทีนี้ชาวบ้านนะคะเขาก็ไปร้องบอกว่าเนี่ยดูสิ
มันมาตัดสายสื่อสารแบบนี้สงสัยจะเอาทองแดงไปขาย
ท้ายที่สุดล้อมตัวล้อมแล้วก็จับกลุ่มตัวได้นะคะ
แต่คนที่มาขโมยสายสื่อสารเขาบอกว่า
ก็เห็นมันขาดระโยงระยางลงมา
มันล่อตาล่อใจเหลือเกินก็เลยเอาขึ้นรถไปด้วย
เดี๋ยวก่อนนะถ้าขาดก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไหม
ให้เขามาจัดการมาซ่อมแซมไม่ใช่จู่มาตัดไป
เอาหวังดีหรือเปล่าไงช่วยเก็บช่วยเก็บ

แล้วอย่างนั้นเอาเงินที่ได้ทำยังไงต่อคะถ้าเกิดเอาไปขายอะ
ถือว่าผิดนะฮะ ใช่เหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นบนถนนในซอยสวัสดิการที่หมู่สอง
ที่ตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ชาวบ้านเขาจับตัวได้เป็นผู้ชายสองคน
ของกลางคุณผู้ชมดูสิรถพ่วงข้างสีน้ำเงิน
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วบนรถเนี่ยโอ้โหสายสื่อสารขดอยู่เพียบเลยค่ะเป็นสายสื่อสารสีดำสิบเมตรถูกตัดเป็นท่อนๆแล้วอะมีครีมตัดเหล็กอันใหญ่อีกอันนึงแล้วก็ร่องรอยพวกสายสื่อสารที่ถูกตัดขาดระยะ ครับ
ทางสักประมาณห้าสิบเมตรทีนี้พอตำรวจได้รับแจ้งจาก
พลเมืองดีว่ามีคนร้ายมาลักลอบตัดสายสื่อสาร
ก็เอากำลังเข้าไปตรวจสอบ รู้ชื่อผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งสองคน
คือนายธวัชชัยปล่องเจริญอายุสามสิบสี่ปีกับอีกคนนึงเนี่ย
บอกชื่อไม่ได้เพราะว่าเป็นเยาวชนสิบเจ็ดปีเองค่ะ
เขามีความสัมพันธ์คือเป็นน้ากับหลานชวนกันมาตัดแบบนี้

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนตีห้าสี่สิบได้ยินเสียงผิดปกติหน้าบ้าน
ก็เลยออกมาดูปรากฏว่าเห็นคนร้ายเนี่ย
กำลังตัดสายสัญญาณสื่อสารเลยรีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านในซอยเนี่ยอ้าวมาช่วยล้อมจับหน่อย
คนขโมยสายสื่อสารก็จับตัวได้ค่ะ
ทีนี้ถามผู้ต้องหานะหลานสองคนนี้
เขาบอกว่าปกติเนี่ยผมก็จะเก็บของเก่าขาย
ทีนี้ผมขี่รถมาแล้วก็เห็นว่าสายสื่อสารมันขาดระยงระยาง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงจอดรถแล้วก็ดึงสายเนี่ยเก็บขึ้นรถ
แล้วเขาบอกนะบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดสายพวกนี้นะ
คุณคิดว่าตำรวจจะเชื่อไหมตำรวจก็ไม่มีทางเชื่อค่ะ
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวน้าหลานคู่นี้ไปสอบสวน
ไปดำเนินคดีต่อไปนะคะครับ